เรื่องนี้เนี่ยเอาจริงเป็นข่าวที่ต้องค่อยฟังไปนะ

คือสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาเคยใช้ชีวิตอยู่กินด้วยกัน
แล้วก็มีลูกนะหลังจากนั้นก็เลิกรากันไป
ปรากฏว่ามีคนมาบอกลูกคือลูกอยู่กับแม่นะ
มีคนมาบอกลูกว่าพ่อตายแล้ว
ต้องการเงินค่าทำศพต่าง
เนี่ยคุณผู้ชมแต่จริงเหตุการณ์นี้พ่อไม่ได้ตายนะ
ดังนั้นมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
กลายเป็นว่าอะไรอะมิจฉาชีพมาหลอกกันแบบนี้
หลอกว่าพ่อฉันตายแล้วหลอกจะให้จ่ายเงินค่าทำศพ

นี่ต้องไปเอาตังค์มาแล้วก็มาใช้จ่ายเนี่ย

สรุปพ่อจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหม
หรือว่าเป็นขบวนการของมิจฉาชีพ

คุณอภิชยาดาสิงห์ทองอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งก็เป็นลูกสาวของนายสรรพสิทธิ์

ที่สพท่าเรือจังหวัดสระบุรีจะเอาผิดนะ

เอาผิดกับในบอลในบอลซึ่งเป็นเหลนของพ่อ
เพราะว่าในบอลเนี่ยมาหลอกว่าพ่อประสบอุบัติเหตุจนตาย
ตัวคุณอภิชยาดาเนี่ยนะหลงเชื่อ
คิดดูสิพอมาบอกแบบนี้นะ
ตัวเธอไปกู้ตังค์มาจะมาจัดงานศพให้พ่อ สี่หมื่นสามพัน บาท
แล้วอย่างหนึ่งนะยังมีตังค์ที่ต้องจ่ายให้กับเจ้าของร้านดอกไม้ในงานศพอีก
เนี่ยยังไม่ได้จ่ายตังค์ให้กับเจ้าของร้านดอกไม้ในงานศพเลย
เอาบินเอาอะไรมาให้นักข่าวดูนะคะ
แล้วมารู้ทีหลังพ่อไม่ได้ตายจริง

ก็บอกว่าอ้าวฉันจัดดอกไม้ไปแล้วเตรียมทุกอย่างแล้ว
แล้วเธอสั่งฉันมา แล้วฉันจะโดนเบี้ยวค่าจ้างไหม อืม
ฝั่งร้านดอกไม้ก็เลยมาแจ้งความเอาผิดกับคุณอภิชยาดาด้วยไง
ทีนี้ตัวลูกสาวคุณอภิชยาดาเนี่ยนะ
เล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้น

โทรมาบอกว่าเนี่ยพ่อโดนรถพ่วงชนนะ
ศพพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลพระพุทธบาท
เนี่ยตัวเธอกับแม่ไปรับศพพ่อมาแล้วก็มาจัดงานศพด้วยนะ

ภาพนี้ที่เธอได้รับนะ
เป็นภาพที่กู้ภัยกำลังเก็บศพ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยศพนี้คือศพพ่อเธอ

เห็นแบบนี้เธอบอกว่าเฮ้ยนี่คือพ่อจริงใช่ไหม
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะ พ่อจะเลิกรากับแม่ไปแล้ว
แต่พ่อถ้าไม่มีพ่อหนูก็เกิดมาไม่ได้พูดตรง

ก็ต้องเอาศพพ่อมาประกอบพิธีตามศาสนา

แล้วพอไปถึงนะก็ได้รับแจ้งว่าศพพ่อเนี่ย
ย้ายไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแล้วอ้าว
เธอก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ละกัน
ตอนที่จะตามไปรับศพที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ
ในบอลเนี่ยโทรมาบอกว่า
บริจาคร่างของพ่อให้กับโรงพยาบาลไปแล้ว
เอ้า งงไหมล่ะคุณผู้ชม อืม
สิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้คือเส้นผมของพ่อ
เหลืออยู่กระจุกนึงแล้วก็มีเศษเล็บของพ่อนะ
เดี๋ยวเอาเส้นผมไปเอาเศษเล็บไปละกัน
เดี๋ยวให้คนเอามาให้ถึงที่บ้านเลย
ดูสิคุณจัดงานศพสวยมากเลยนะ

ตกแต่งด้วยแบบสีขาวแล้วนี่นี่ที่เปิดให้ดูค่ะ
บอกว่าอันนี้คือเป็นเหมือนกับเศษผม
และเศษเล็บที่ในบอลเนี่ยอ้างว่านี่แหละคือของ

จริงตัวเธอมีเงินติดตัวแค่๑๕๐บาทนะ
และที่เห็นงานศพสวยตกแต่งด้วยดอกไม้ขาวลงสีขาว
ทุกอย่างสีขาวเนี่ยไปกู้ยืมเงินคนอื่นมา

คืออยากจะทำให้พ่อให้ดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมทีนี้
ทีนี้ถามว่าหลังจากนี้มีอะไรต่อ
เธอบอกว่าในโลงไม่มีร่างพ่อใช่ไหม
ก็เอาเศษผมเศษเล็บใส่ไป
จัดงานศพไปละคืนนึงญาติฝั่งพ่อไม่มีใครมาเลย
แล้วบอลที่เป็นเป็นเหรนล่ะก็ไม่มาเหมือนกัน

จะต้องใช้ใบมรณบัตรทำเรื่องขอประกัน
จากที่ทำงานของพ่อก็ติดต่อบอลไปเหมือนเดิมค่ะ
ปรากฏว่าบอลก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมเอามาให้
ทีนี้ตัวเธอบอกว่าไม่มั่นใจแล้ว
เช็คไปที่ตำรวจเช็คไปที่โรงพยาบาลดีกว่าว่า
เอ๊ะมีคนตายชื่อนิวัฒน์สิงห์ทองไหม

ไม่มีคนตายชื่อนี้ค่ะ
ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่ด้วย

ที่ผ่านมาเนี่ยโดนหลอกเหรอ

คิดว่าน่าจะเป็นการสร้างเรื่องเพื่อหวังเงินประกัน
เพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเสียชีวิตไป
จะได้เงินประกันรวมประมาณล้านกว่า

ตัวเธอกับแม่เองเนี่ยแม่บอกเลยนะว่า
เนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ลูกต้องมาเดือดร้อนไปกู้ยืมเงินคนอื่นมา

ฉันน่ะลูกสาวก็อายนะ
และนี่ถ้าเกิดว่าเธอหลังจากนี้เธอเป็นอะไร

มันกลายเป็นเรื่องกลายเป็นประเด็นเลย

พ่อชื่อวิวัฒน์สิงห์ทองนะคุณผู้ชม
เมื่อตอนต้นที่ที่ฉันบอกว่าสรรพสิทธิ์สรรพสิทธิ์

ทีนี้ทีนี้ถามฝั่งพ่อหน่อย
พ่อเนี่ยพ่อไปพบตำรวจเลยค่ะ
พ่อบอกว่าคุณตำรวจผมยังมีชีวิตอยู่
แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าอ้าวใครไปบอกว่าผมตายเหรอ

แล้วอย่างหนึ่งผมเปลี่ยนชื่อจากวิวัฒน์เป็นนิวัฒน์
เอ้าใครมาเปลี่ยนนะไม่รู้เหมือนกัน

งงไปหมดงงไปหมดแล้วตอนนี้
ซึ่งอยากให้ตำรวจไปสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ใครรู้ไหมที่ต้องสอบมากๆเลยอะบอล
บอลที่อ้างตัวว่าเป็นเหรนพ่อแล้วก็มาบอกเรื่องทั้งหมดให้กับลูกพ่อได้รู้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวต้องดูนะว่าถ้าเกิดว่าในบอล
มีจุดประสงค์อะไรในการทำแบบนี้และเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายหรือเปล่า
งั้นถ้าเกิดว่าบอลทำผิดจริงบอลก็จะโดนแจ้งข้อหาต่อไปนะ
เพราะว่าบอลคือคนที่แบบมาบอกลูกพ่อจนลูกพ่อต้องเดือดร้อน
ไปแบบยืมเงินคนอื่นมามาจัดงานศพ
แล้วสุดท้ายพ่อก็ไม่ได้ตายไปจริงอะนะคะ
จริงเนี่ยคุณผู้ชมเรื่องทำนองนี้มันเคยเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองนะ
ที่ประมาณว่าเป็น สามีแจ้งว่าภรรยาเนี่ยเสียชีวิตแล้วแต่จริงยังไม่ตาย
แล้วก็จะหลอกเอาเงินประกันจากบริษัทประกันเนี่ย สิบล้าน อืม
สุดท้ายก็โดนดำเนินคดีฐานฉ้อโกงด้วยนะฮะ ค่ะ อืม